เมื่อสักครู่คุณผู้ชมส่งมาพอดีเลยว่าเล่นน้ำอยู่ที่จันทบุรี
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูงานสงกรานที่จันทบุรีกันหน่อยนะคะ
อกจากจะสนุกสนานอบอวนไปด้วยความสุขสนุกสนานความอบอุ่นนะคะ
ที่มีการส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้เท่าผู้แก่แล้วนะคะ
เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานานนับร้อยปีแล้วนะคะ
สิ้นสุดเสียงกลองครั้งที่สามเป็นการเริ่มต้น
ในกิจกรรมวันสงกรานที่วัดตะปอนใหญ่อำเภอคลุ้งจังหวัดจันทบุรี
แต่ละฝ่ายจะร่วมกันออกแรงดึงเชือก
คนตีกลองที่นั่งอยู่บนเกวียนก็จะตีกลองสร้างความสนุกสนาน
ข้างสนามก็ส่งเสียงเชียร์เป็นกำลังใจ
ฝ่ายใดลากเกวียนเข้ามาในแดนของตัวเองได้ก็ถือเป็นฝ่ายชนะ
โดยต้องชนะสองในสามครั้ง
อุปกรณ์การเล่นประกอบด้วยเกวียนผ้าพระบาท
กลองไม้ตีกลองและเชือก
สถานที่เล่นต้องเป็นที่โล่งกว้างมักจะเล่นที่ลานวัด
ส่วนผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านในท้องถิ่นค่ะ
ประเพณีชักเขย่อเกวียนพระบาทนะคะ จะจัดขึ้นทุกวันที่ สิบเจ็ด เมษายนค่ะ

เป็นความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้านมากว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว
ว่าใครได้ชักเขย่อเกวียนพระบาทสามครั้ง
ก็จะประสบแต่ความสุขความโชคดีไม่มีโรคภัย
คนป่วยเขาเรียกหาลงนะฮะตายกันทั้งตำบลเลย
และสมัยนั้นนะครับ อดีตเจ้าคณะแฝงคือท่านพ่อเพชรเนี่ย
ท่านก็แนะนำว่าพระบาทรอยผ้าพระบาทเนี่ยที่มีมาอยู่ที่นี่
ปรากฏว่า หาหยุด มาลงนะฝนตก
แต่การที่รอยพระบาทมีรอยเดียวเนี่ย
แล้วคนทั้งหมู่บ้านฮะคนทุกทั้งตำบล
พอไม่สามารถเอาไปทำบุญพร้อมกันได้ก็เลย
เอาพระบาทขึ้นเฟียนแล้วก็ลองกำลังกัน
ใครมามากก็ชนะเอาไปทำบุญก่อน

ชาวบ้านก็ได้มาที่วัดตั้งแต่ช่วงเช้า
เพื่อทำพิธีทางพระพุทธศาสนา
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่ล่วงลับ
จากนั้นได้ร่วมกันส่งน้ำพระพุทธรูปพระสงฆ์
และรดน้ำขอพรผู้สูงอายุกว่า สามสิบ คน
โดยชาวบ้านก็พร้อมใจกันใส่เสื้อลายดอก

บรรยากาศอบอวนไปด้วยความอบอุ่น
และรอยยิ้มของลูกหลานและผู้เท่าผู้แก่
เพราะนอกจากเป็นการสืบสารวัฒนธรรม
สืบทอดกันมาอย่างช้านานแล้ว
ยังเป็นการพบปากกันของญาติและเพื่อนบ้าน
ที่นานทีปีครั้งจะได้พบกัน
เกวียนพระบาทได้ประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยกระทรวงวัฒนธรรม
ซึ่งกลุ่มอนุรักษ์ประเพณีพื้นบ้านเกวียนพระบาท
อนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสารเป็นมรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
เพื่อให้ลูกหลานได้สืบทอดประเพณีนี้ต่อไป